ทุกผู้ชมครับอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านนะฮะ
เป็นหมู่บ้านจัดสรรเขาก็จะมีไม้กั้นที่เป็นไม้กั้นทางเข้าออกหมู่บ้าน
มีผู้ที่เป็นผู้เสียหายบอกว่าเขาถูกรอปภของหมู่บ้านเนี่ยทำร้ายนะฮะ
เนื่องจากไม่พอใจที่เขาไปต่อว่าที่ไม่ยอมเปิดไม้กั้นเข้าออกหมู่บ้านให้
ก็ชกเขาจนบาดเจ็บแล้วก็หนีไป
อันนี้ฮะต้องมาห้ามกันวุ่นเลยนะฮะนี่เป็นกล้องหน้ารถคันหนึ่งนะฮะ
บันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้รถเก่งคันสีขาวคันนี้ก็จอดอยู่
นี่มีไม้กั้นอยู่นะฮะรอปภก็เข้าไปคุยนะครับ
ตรงนี้เป็นหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งแถว คลองสองต้นนุ่น
นี่รอปภเขาก็นี่เดินอยู่แถวหน้ารถเนี่ยฮะ ขอตรวจ เอกสารตรงนั้นตรงนี้นะฮะ
คนเจ็บเนี่ยชื่อคุณพงศุษย์นะฮะอายุหกสิบห้าปี นี่มีการชี้หน้าตอดว่าอะไรกัน
แล้วรอปภอ้อมมาอีกฝั่งนึงฝั่งนี้เขาลงมาแล้วโดนปึ๊กเข้าไป
พยายามยันก็โดนสาวหมัดเข้าไป อ่าอีกคนนึงผู้หญิงนี่ก็ต้องเดินเข้ามาแยกนะฮะ
แล้วมีรอพอคนอื่นเข้ามาห้าม คนที่เห็นเหตุการณ์คนอื่นก็เข้ามาช่วยกันด้วย
ภรรยาอายุหกสิบนะฮะเป็นคนขับรถนะครับ
คุณพงศุษย์เนี่ยบอกว่าวันเกิดเหตุภรรยาขับรถพาเขาออกจากหมู่บ้านไปรับหลาน
ซึ่งก็เป็นเส้นทางที่ใช้เป็นประจำอยู่แล้ว แล้วรอปภเนี่ยมาขอตรวจบัตรเข้าออก
แต่พบว่าคีย์การ์ดของเขาเนี่ยมันใช้งานไม่ได้ เขาก็ยื่นบัตรประชาชนให้รอปภแทน
แล้วรอปภก็เดินไปถ่ายรูปรถแต่ไม่ยอมเปิดไม้กั้นให้
คุณมงสุดบอกผมก็ตะโกนถามว่ามันอะไรกันนักหนาแต่อีกฝั่งนึงเนี่ยเรียกให้ผมลงจากรถ
แล้วเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นตามภาพในกล้องที่เขาบันทึกเอาไว้ได้ ค่ะ
ส่วนภรรยาก็ แล้วก็คนขับรถเจ้าของกล้องหน้ารถนะฮะรอพอที่ป้อมยามก็วิ่งมาห้ามศึกกัน
นี่คุณพงศุษย์นะฮะบอกนี่เจ็บนะต้องไปหาหมอนะฮะพบว่ามีร่องรอยฟกช้ำที่ศีรษะด้านขวา
ใต้ตาขวาโหนกแก้มขวาด้วยแล้วก็ฟันหน้ากระโยกด้วย นี่ถูกต่อยเข้าไปนะฮะ
ก็เอาหลักฐานทั้งหมดเนี่ยทั้งกล้องหน้ารถของรถอีกคันนึงนะครับ
ของวงจรปิดของหมู่บ้านใบรับรองแพทย์ด้วยนะครับไปแจ้งความที่สอนอร่มเกล้า
เพื่อให้ตำรวจช่วยติดตามตัวรอปภคนนี้เนี่ยมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
จากการตรวจสอบเนี่ยพบว่าเขาชื่ออัศดาอยู่สุข หลังก่อเหตุแล้วหลบหนีไปนะฮะ
ส่วนคนเจ็บกับภรรยาบอกว่าเข้าใจเรื่องมาตรการรักษาความปลอดภัย
แต่มันก็ควรจะมีขอบเขตบ้าง ต้องการให้ตำรวจเนี่ยจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุ
มาดำเนินคดีเพื่อรับผิดชอบกับการก่อเหตุที่เกิดขึ้น
และขอให้นิติหมู่บ้านเปลี่ยนรอปภใหม่ทั้งชุดเลย
เนื่องจากเขากังวลเรื่องความไม่ปลอดภัย
ส่วนเพื่อนรอปภของคนก่อเหตุนะครับ
บอกว่าหลังเกิดเหตุก็พยายามไปสอบถามนายอัศดาว่าเกิดอะไรขึ้น
อัศดาเขาก็บอกว่าคู่กรณีเนี่ยมาด่าทอเขาด้วยคำหยาบคายก่อน
ทั้งทั้งที่เขาขอตรวจสอบตามมาตรการรักษาความปลอดภัยของหมู่บ้าน
เพื่อนรอปภเขาก็บอกว่าคนก่อเหตุความจริงก็เป็นคนใจเย็นนะ
แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าวันนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรยังไงขึ้น
ไม่มีพฤติกรรมก้าวร้าวอะไร ก็เหมือนปกติรปภต้องตรวจสอบตาม ตามปกตินะครับพี่เขาก็บอกว่าเอาทางลูกลูกบ้านไป พูดคำหยาบใส่เขา ใช่ แต่ผมไม่รู้ว่าเขาพูดคำหยาบอะไรนะพี่ใช่ ก็ไม่ไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่เพราะผมอยู่ในป้อม อยู่ในป้อมแล้วทีนี้จังหวะเอ่อได้ยินเสียง ลงมาลงมาแล้วอย่างเหมือนโวยวายกันอะ
ขณะที่ทางบริษัทรักษาความปลอดภัยนะครับ
วันนี้ก็ไปพบ คนเจ็บแล้วนะฮะที่เป็นลูกบ้านในหมู่บ้านนะครับ
นำกระเช้าไปขอโทษพร้อมกับมอบเงินเยียวยาทำขวัญให้หนึ่งหมื่นบาท
แต่ทางฝั่งคนเจ็บเขาบอกเขาไม่ขอรับนะฮะ
เขาต้องการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยติดตามตัวคนก่อเหตุ
ดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ